ท่านผู้ชมครับดูตัวเลขอุบัติเหตุทางถนนนะครับ
ในการเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่กันหน่อยนะครับ
ก็เริ่มดูแลกันตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกสาม ถึง สี่ มกราคม หกสี่ นะครับ
ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่
วันนี้แถลงนะฮะตัวเลขสองวันแรกเนี่ยเสียชีวิตแล้วหนึ่งร้อยสิบเจ็ดศพนะครับ
แต่เอาตัวเลขของเมื่อวานนี้ก่อนนะฮะวันที่สองนะครับของมาตรการในการรณรงค์กันนะครับ
ธันวาคมมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นห้าร้อยแปดสิบหกครั้งผู้เสียชีวิตเจ็ดสิบสี่ศพบาดเจ็บห้าร้อยเจ็ดสิบหกคน
สาเหตุเหมือนกับทุกปีเลยนะครับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยสาเหตุหลักเลยคือดื่มแล้วขับ
แล้วก็ขับรถเร็วนะฮะยานพานะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือจักรยานยนต์
ช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุสูงที่สุดคือช่วงสิบหกนาฬิกาถึงยี่สิบนาฬิกา
ผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตสูงสุดอยู่ในช่วงอายุห้าสิบปีขึ้นไปนะครับ
จังหวัดที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นสูงสุดคือนครราชศรีมา ยี่สิบหก ครั้ง
ผู้เสียชีวิตสูงสุดคือนครราชศรีมาเช่นกันนะครับห้าศพด้วยกัน
จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงที่สุดก็นครราชศรีมานะครับ สามสิบสองคน
ถ้านับสองวันนะครับยี่สิบเก้า สามสิบธันวาคมสองวันแรกของมาตรการลดอุบัติเหตุทางถนนนะครับ
ในช่วงปีใหม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นทั้งหมดรวม หนึ่งพัน ครั้ง
เสียชีวิตหนึ่งร้อยสิบเจ็ดศพบาดเจ็บรวมหนึ่งพันสิบสี่คน
ตอนนี้มีจังหวัดที่ยังไม่มีผู้เสียชีวิตเลยนะครับยี่สิบหกจังหวัด
ซึ่งก็ดีแล้วนะฮะก็ต้องรณรงค์แล้วก็ป้องกันกันต่อไป
จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดคือเชียงใหม่นะฮะ
แล้วจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดในขณะนี้คือนครราชศรีมาหกศพนะครับ
จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุดก็คือเชียงใหม่นะฮะท่านผู้ชมครับ
เดินทางก็ระมัดระวังหน่อยกันแล้วกันนะฮะ